มีความคืบหน้าเพิ่มเติมหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าหลายท่านก็ถามเข้ามาว่า
ตกลงผู้ปกครองของเด็กชายวัยสิบสี่ปี ที่เจ้าหน้าที่เชิญตัวมาสอบปากคำมาสอบถามข้อมูลเนี่ย ค่ะ
เขาว่าอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะเรื่องปืนใช่ไหม อ่า
ใช่ค่ะคือผู้ปกครองบอกว่าไม่รู้จริงว่าไอ้กระสุนปืนต่างนานาเนี่ย
ลูกชายได้มาได้ยังไงเพราะปกติลูกชายไม่ได้พักบ้านนี้ย่านบางแค

แสดงว่าอันนี้เป็นที่พักอีกที่หนึ่งของลูกชายไม่ได้อยู่
แต่อันนี้ที่ไปค้นที่บ้านตามรายงานบอกบ้านย่านบางแคร์

แต่ทางผู้ปกครองบอกว่า ไม่ไม่ได้อยู่หลังนี้ปกติอยู่บ้านพักอีกแห่งย่านสาทรค่ะ
แต่นี่ตำรวจให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะพี่อุ๋ยที่เขาบอกว่า
ตอนควบคุมตัวเนี่ยเขาบอกว่ามีตัวตนอีกมิติหนึ่งสั่งให้ยิง
คนไหนก็ได้ยิงไปเรื่อยไม่รู้ว่าตำรวจมา
พอถึงร้านที่จับตัวได้เนี่ยพอเข้าไปร้านแล้วเขาบอกจิตสั่งให้หยุดค่ะ
แล้วตำรวจตามมาทันและเข้าจับกลุ่มตำรวจบอกว่าเขายกมือขึ้นแล้วคุกเข่าแบบไม่ขัดขืนเลยนะ
พอตำรวจสั่งให้คุกเข่าก็คุกเข่าเขาบอกว่ารู้ว่าเกมโอเวอร์แล้ว ก็เลยยอมคุกเข่าลงไป
นี่ตรงนี้จังหวะตรงนี้นะ บอกรู้ รู้ว่า game over แล้ว ใช่เนี่ย
บอกว่าตอนยิงเหมือนมีตัวตนอีกคนนึงสั่งให้ยิงเดินไปก็ยิงไปเรื่อย
พอถึงตรงนี้เห็นตำรวจตามมาเจอปุ๊บอยู่จิตก็สั่งให้หยุดยิง
เพราะรู้ว่าเกมโอเวอร์แล้วพอตำรวจบอกให้คุกเข่า
เขาก็คุกเข่าแบบไม่มีการขัดขืนอะไรเลยหลังสั่งค่ะ
คือมันมีจังหวะที่แม่ คือผมคืออยู่ด้านใน
คือเข้าใจว่าตำรวจด้านนอกก็กำลังดูอย่างระมัดระวังว่า
ว่าผู้ต้องหาจะยอมจริงหรือเปล่า ค่ะ
เลยตัดสินใจเนี่ย ทุบหรือว่ากระแทกกระจกแล้วเข้ามาเอาตัวเนี่ย
เป๋าที่ตรวจเจอค่ะมีกระสุนปืนอีกยี่สิบนัดนะคะ
ยังมีอยู่นะคะในกระเป๋าที่เขาพกมา
อันนี้คือแมกกาซีนที่ยังไม่ใช้แล้วมีลูกกระสุนบรรจุอยู่ยี่สิบนัดแล้ว
บอกว่ามาถึงเนี่ยเขาไปเปลี่ยนชุดนะไม่ได้ใส่ชุดก่อเหตุเข้าห้างนะคะ
แล้วเลือกยิงด้วยเพราะว่าเดินผ่านหลายคนไม่ได้ยิงทุกคนแต่เลือกยิง
คือหลายคนบอกว่าฟังจากข้อมูลผู้เสียชีวิตกับคนเจ็บแล้วเนี่ยเหมือนเลือกยิงแต่ผู้หญิงหรือเปล่า

แล้วที่บ้านบอกไม่รู้ว่าเอากระสุนปืนมาได้ยังไง
อันนี้คือไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่าหรือยังไงคะไม่ไม่รู้เลยเหรอคะ
ขอดูอันที่มีซับเป็นเสียงหน่อยได้ไหม
ซึ่งตรงนี้คือที่นายจ้างของแรงงานสาวชาวเมียนมาเป็นหนึ่งในสองที่เสียชีวิต
ที่นายจ้างออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่เนี่ย ค่ะ
บอก ที่ว่าไปปลอบใจเด็กว่าเด็กปลอดภัยแล้วไม่ต้องตื่นกลัวเนี่ย ไม่ต้องหลอนไม่ต้องอะไรเนี่ย

ก็เลยอยากมาขอความเป็นธรรมให้กับลูกจ้างของเธอด้วย
ว่าทำไมเขาต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์แบบนี้
คือเอาจริงหลายคนก็เหมือนกับไม่ค่อยชอบใจ
หลังจากได้ยินประโยคปลอบใจคนก่อเหตุว่าเออไม่เป็นไรปลอดภัยแล้ว
บอกว่าแล้วคนที่ตายไปเขาไม่ปลอดภัย
คนที่โดนยิงอาการสาหัสอีกเขาก็ไม่ปลอดภัย
แต่อีกมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาในการระงับเหตุของเจ้าหน้าที่

ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่ามีอาการป่วยขนาดไหนจะคลุ้มคลั่งไหมหรืออย่างไร
เดี๋ยวค่อยตามกันต่อกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าทางกระทรวงการต่างประเทศก็จะมีการประชุมกันแล้วก็แถลงชี้แจง
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยนะ ค่ะ